เอาละครับกลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวไปเช็คดวง
พบกับอาจารย์พอพระทินีผู้เขียนคอลัมป์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ต้นต่อได้ไหม เพลงสนุกดิตื่นเต้นหมอไก่พอแล้วพอแล้วหมอ ไก่มา แล้ว เนี่ย ส วยมากค่ะ แล้ว วันนี้ ตกใจหมอไก่สวย มากเลยอะ ตกใจตัวเอง ไม่มี เตรียมกันก่อนเลย คือตกใจอะ ไม่มี เตรียมกันเลย ค่ะโอเค ชอบไหมชอบไหมชอบไหม เหรอ ครับสวยค่ะสวยนะคะ วันนี้เราจะ มาพูดถึงเรื่องราวของราศีที่ มีเกณฑ์ป่วย แล้วก็หายป่วยใช่ไหมคะหมอไก่ อ่า ครับอ่าใช่ค่ะ
ค่ะ อืม จะมีสองราศีด้วยกัน ได้แก่ชาวราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีพิจิก รู้สึกในที่ ครับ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
ทำไมแบบเคยสงสัยไหมทำไมดาวเสาเข้าแล้วก็ แบบชอบ่ มีปัญหาเนาะ ใช
เขาจะเรียกพระเสาแทรกอย่างนี้ใช่ไหม ใช่เลยค่ะ
เพราะว่าดาวเสามันเป็นดาวแห่งเรื่องของความเครียด
ความกังวลวางไม่ลงโอ้ตอนคืนแบบนอนไม่หลับนอนแล้วก็ลืมตาก่ายหน้าผาก
เอาเท้าก่ายหน้าผากเลย ค่ะเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ?
หนักมากไง บางคนอาจจะแบบเครียดจนแบบโอ้โหมันแบบโรคประจำตัวอาจจะกำเริบ
โรคเก่ากำเลิบหรือบางคนอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวความเครียดก็ได้

อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาท
อาจจะมีปัญหาเรื่องนั้นแต่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม
ที่ผ่านมานะคะดาวเสาได้ออกจากดวงท่านแล้ว ไปแล้วนะคะ เย้
ทำให้เรื่องสุขภาพมันก็เริ่มดีขึ้น

ค่อยดีขึ้นมันอาจจะแบบให้หลังสักประมาณ

เหมือนความเครียดเราก็เริ่มคลายลง

การปวดหัวก็อาจจะน้อยลงไปเอง
ใช่ค่ะดีขึ้นดีขึ้น

เป็นไงเมื่อกี้ท้องป่องออกมารู้สึกไม่รู้เป็นอะไร

ติแล้ว ถ้าเราอยากจะไปตลอนไหว้พระขอพร ตอนนี้ปกติ
หรือไปไหว้เทพหรือจะไปยังไงเนี่ยมี

ราศีอื่นที่ป่วยแบบอาจจะแบบว่าเออป่วยช่วงนี้
ช่วงนี้ป่วยบ่อยควรจะไปไหว้

อยู่ใกล้กับสอนอพระพาชัย

น่าจะสังเกตเห็นง่ายนะคะ

แล้วก็จะได้ออกมาจะได้ออกมา

ไม่ว่าจะเป็นยาเด็กยาผู้ใหญ่นี่ใช่

ยาใจยาใจต้องหาจากคนใกล้ตัว
จน ว้ายแล้วจะหาที่ไหนนะ

แล้วยานั้นคือเอามาปรุงเอามาทานได้เลยเหรอคะ?

พอเราได้เลขอะไรปุ๊บเราก็ไปบอกอาแปะคนตะเกียก

ก็คือมันจะเป็นพวกลิ้นชักไม้ที่อยู่ข้างหลัง

แล้วก็พอให้มาเป็นซองปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการถูกไหมฮะที่จะต้องไปทำเป็นปรุงเป็นยา

ใช่ซึ่งหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยนี่มันยาอะไร
น่ากลัวหรือเปล่า ใช่นะก็คือยานี่มันกินได้เพราะมันเป็นยาสมุนไพร ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวกินได้และที่สำคัญคือมันฟรี
ว่าเราก็สามารถร่วมทำบุญอะไรได้ใช่ไหมคะ

นี่ไงก็ได้
ลับสำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้
ตัวเองมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ
อยากจะให้สุขภาพดีก็ลองไปไหว้กันดูได้
เมื่อสักครู่เรามีแผนที่ขึ้นให้ด้วยนะคะ
ถ้าแบบติดตามไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังทางยูทูปได้เช่นเดียวกัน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

ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมอไก่ค่ะ นะคะ เอาละ